โควิดเล่นงานวงการบันเทิงกันมาอ่วมตั้งแต่ต้นปีค่ะคุณผู้ชมค่ะ
เหล่านักร้องนักดนตรีที่ผ่านมาเนี่ยคอนทรงคอนเสิร์ตก็งดไปตามตามกันนะฮะ
คนนี้ก็โดนกับเขาเหมือนกันนะฮะล่าสุดเจอพี่ปามค่ะ
นักร้องนำวงอินสติ้งค่ะมาในงานแถลงข่าวคอนเสิร์ต
เจ้าตัวเล่าให้ฟังว่าเออพอช่วงโควิดซาเนี่ยก็ต้องยอมหน่อยละกัน
ลดค่าตัววงค่ะเพื่อที่จะเอื้อต่อผู้จ้างงาน
แล้วก็ให้วงตัวเองได้มีงานกลับมาด้วยนะคะ
ให้คนทุกคนในวงอยู่รอดกันต่อไป
ส่วนตัวเขาเองมีธุรกิจหลายอย่างรองรับค่ะ
ก็พอพยุงตัวได้ตอนนี้งานเริ่มกลับมาแล้วมีคนจ้างอยู่บ้าง
ก่อนจะแอบกระซิบด้วยว่ามีโปรเจกต์ใหม่เร็วนี้ด้วยค่ะ
แฟนจะได้ฟังกันเต็มที่เลยนะจ๊ะ
เราถึงขั้นเกือบลืมไปเลยว่าแบบเราร้องเพลงได้
ก็ใจชื้นขึ้นแต่ก็ฮึ่มเห็นไหมตรงชายแดนมันฮึ่มอยู่ใช่ไหม

ถ้ามาอีกทีนี่ ต้องขายกับข้าวนะก็รถ
ใช้ได้อยู่ไม่ได้ลดน้อยลดเยอะอยู่เหมือนกัน
คือเราได้น้อยไม่เป็นไรเราอยากให้ทีมงานเรามีงานด้วยไง
เรามีแบบเรามีสิบชีวิตที่ต้องดูแลอะไรอย่างนี้

โปรเจกต์อะไรครับพี่พอแง้มได้ไหมพี่
เกี่ยวกับหนังครับแต่บอกบอกมากไม่ได้เขายังไม่ให้บอก

เกือบจะลืมไปแล้วว่าร้องเพลงได้นะคะ
เอาเป็นว่าผู้จัดผู้จ้างคนไหนมีกำลังจะจ้างพี่เขาจ้างเลยนะคะ

เป็นกำลังใจให้ทุกคนเลยคุณผู้ชม